ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวไหนนะคะ

ไปเอาผู้หญิงอื่นมานอนที่บ้าน
แล้วมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน

ให้พ่อเปิดประตูเห็นทั้งผู้หญิงเห็นทั้งพ่อ
แต่คุณผู้ชมดูคลิปแล้วฟังให้จบก่อน

ลองฟังดูว่าเหตุผลฟังได้หรือเปล่า

พ่อ ว่าไงลูก
อะ เข้านอนแล้ว

บอกแม่ถามว่าพาเข้าไปทำอะไร

กันกี่รอบแล้วหนูจับได้หนูไม่

ให้เงินกัน

เดี๋ยวเอาหน้ามึงไปลงเฟซและแท็กผัวมัน กูรู้ผัวมันใคร

แล้วแม่มึงอะฮะแม่มึงดีเหรอที่ไหน มึงแย่งกูพูดอะไร
แล้วพ่อมาเอามันทำไมอะ
แม่มึงดีนักเหรอ ไม่ด่ามั่งอะ
ก็แม่ให้เงินหนูกิน น่ะ หนูไม่อยู่หรอกพ่อจากบ้าน บ้านนี้ ไม่ใช่บ้าน พ่อออกไปแม่เขาไม่ได้ไม่มีใครเลี้ยงฉันไป ไป ไปกับกูเลย
แม่มันไม่ดีหรอกแต่แม่มันอะไม่เคยนอกใจ
หนูก็ไม่อยากพูดหรอกพี่ หนูก็ไม่อยากพูดหรอก แม่ มันอะ เรื่องกูไม่พูด
หนูก็ไม่อยากพูดหรอก แต่อะไรก็โทษแต่
มันไม่ได้ออกหรอกต่อดูตัวเองมันก่อน
ลาลาไม่ออกจากบ้านไอ้กูแจ้งตำรวจจับหมดไอ้

คือคุณพ่อของน้องผู้หญิงที่ถ่ายคลิปเนี่ย
อ้างบอกว่าตัวเองเหมือนติดโควิด
แล้วก็ให้น้องออกจากบ้านไปไปอยู่บ้านคุณตาบ้านญาติก่อน
พ่อต้องกักตัวที่นี่แต่กลายเป็นว่า
พ่อเอาผู้หญิงคนอื่นมานอนที่บ้านหลังนี้

ลูกก็เลยมาดูให้แน่ใจแล้วสุดท้ายก็เป็นจริงอย่างที่คิด
ก็เลยถ่ายคลิปนี้ไว้เอามาลงในโซเชียล
ทีนี้ลองฟังดูนะคะเพราะเราก็อยากรู้ความจริงลงพื้นที่ไปค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยคือชุมชนอ่อนนุษย์สิบสี่
ผู้ชายในคลิปที่อ้างว่าเป็นพ่อเนี่ย
คือเขาเองก็มีการต่อว่าลูกของเขาด้วยนะคะ

แล้วก็พาดพิงไปถึงอดีตภรรยาของตัวเองด้วย
เราไม่เจอคุณพ่อชื่อว่านายขวัญนะคะในคลิปเนี่ย
คนนั้นเราไม่เจอลูกสาวทั้งสองคนที่เป็นคนถ่ายคลิป
แล้วต่อว่าพ่อของตัวเองเราก็ไม่เจอ
คราวนี้จะคุยกับใครดีก็ต้องคุยกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านค่ะคุณผู้ชมเล่าบอกว่า
อ่าแบบนี้คุณลองฟังดูว่าเหตุผลแบบนี้
คือชาวเน็ตแล้วคุณเองรับได้ไหม
นายขวัญคนที่เป็นพ่อถูกกักตัวจริงเป็นเวลาสิบสี่วัน

ทีนี้วันที่ลูกสาวไปถ่ายคลิปเป็นวันที่สองสิงหา
เป็นวันที่นายขวัญครบละสิบสี่วันในการกักตัว
ก็เลยพาผู้หญิงคนหนึ่งนามสมมุติว่าชื่อเมย์ละกัน
มาที่บ้านค่ะก็ตามภาษาผู้ชายโสด
โสดใช่ไหมโสดค่ะคุณผู้ชม
เพราะในขวัญเลิกรากับภรรยาเก่าไปแล้ว
เลิกกันไปแล้วสองปีแต่ลูกสาวไม่ยอมให้พ่อมีภรรยาใหม่
วันเกิดเหตุยอมรับว่าลูกสาวสองคน
อันนี้เพื่อนบ้านพูดนะด่าทอพ่อแรงเกินไป
ทั้งที่ว่าการคบหาของพ่อกับเมย์ผู้หญิงคนใหม่เนี่ย
ทำได้ไหมทำได้เพราะทั้งคู่ต่างคนต่างโสด
อันนี้เพื่อนบ้านบอกนะคะยังไม่จบแค่นั้น
วันถัดมาสามสิงหาคมลูกสาวทั้งสองคน
ไปพาแม่มาตบตีเมย์ด้วย
คือผู้หญิงคนใหม่ของพ่อนี่เนี่ยคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ต้องช่วยกันห้ามปลามาค่ะ
เอาเลย ไปเลย ยังเก่ง
สรุปชัดแบบนี้นะคะว่า
คุณพ่อของน้องที่ถ่ายคลิปเนี่ยเลิกกับอดีตภรรยา
ก็คือคุณแม่ของน้องไปแล้วเลิกกันไปสองปีแล้ว
แปลว่าเอาจริงถ้าแบบนี้คือคุณพ่อโสด

อันนี้คือข้อเท็จจริงที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะคะ
ทีนี้เมล่ะผู้หญิงคนใหม่ของพ่อ
เราก็ติดต่อไปเหมือนกันแต่เมย์บอกว่าไม่พร้อมจริง

แล้วยืนยันนะว่าฉันเนี่ยไม่ใช่เมียน้อย
เพราะการคบหากับนายขวัญก่อนจะคบหากัน
ขวัญในขวัญพ่อของน้องเนี่ย
เอาใบหย่ามาให้ดูแล้วว่าเขาโสดจริง
ส่วนตัวไม่พอใจมากเลยนะที่ลูกสาวของนายขวัญเนี่ย
ถ่ายคลิปแล้วเอามาลงโซเชียลประจานแบบนี้
ได้รับความเสียหายตัดสินใจค่ะ
ไปแจ้งความที่สอนออุดมศุกร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

สุดท้ายแล้วคุณเมย์บอกว่าพอแล้วพอกันที
จบกันชาตินี้แค่นี้พอก็คือเลิกคบกับคุณขวัญไปเลย
อ้าวเหรอ ใช่ นะคะ คือเรื่องความรักเรื่องในครอบครัวบางทีมันก็สลับซับซ้อนมากเหมือนกันนะ